ของบุรีรัมยูไนเต็ดก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับน่าติดตามเชียร์มาก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อพิสูจนศักดิ์ศรีของตัวแทนจากสโมสรไทยแล้วก็มั่นใจว่า
จะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาด้วยครับ
สู้ด้วยเด็กไทยเก้าคน เราจะทำให้ดีที่สุดด้วยศักดิ์ศรีของตัวแทนจากประเทศไทย
ผลจะเกิดยังไงไม่รู้นะครับแต่จะพยายาม เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อเอาแต้มกลับประเทศไทยครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปดูว่า อุระวะเล่นยังไง ฟอร์มเป็นอย่างไร
เราก็ฟอร์มไม่ดีครับสองนัดที่ผ่านมา
สำคัญที่สุดก็คือ หัวใจของเด็ก ที่จะต้องสู้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้เล่นที่จะถูกเลือกลงสนามคือผู้เล่นที่จะต้องสู้เพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดหัวใจ ฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ดูรายชื่อครับ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ
ระบบ สาม ห้า สอง ประตูเป็นศิวรักษ์นะครับ
กองหลังมีธิริพัฒน์แทนกลางอาเดสตูนเยสแล้วก็พันศาเหวิบูรณ์
ส่วนกองกลางนะครับก็จะมีนฤบดินวิรวัฒโนดมรัตนากรใหม่คามิจักรพันธ์แก้วพรม
แล้วก็กรกฎวิริยะอุดมสิริหน้าต่ำเนี่ยเป็นสุภโชคสารชาติ
แล้วก็หน้าคู่นะครับก็จะเป็นสุประชัยใจเด็ด
เริ่มแข่งขัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย
ไปดูเรื่องของแฟนบอลเมืองทองกันหน่อยนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโชว์ก้นนะครับระหว่างที่กองหน้าของพีทีประ

แล้วก็ต้องมีการตามหาตัวกันเพื่อหา
ของเมืองทองก็ผิดตามกฎข้อ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ที่กองเชียร์แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มีโทษปรับ สามหมื่น บาทครับ